เพชรเกียงไกรต่อศิราชัยเป็นฝ่ายชนะ
เทคนิเกิลน็อกเอาท์มาเต็งสิงห์มาวินไปยกที่สี่ครับ
สมราคานะโอ้ซัดน็อกยกสี่เลย

เพชรเกียงไกรก็เอาไปเลยครับ สามพัน บาท

คนมอบชื่อคุณเบียร์ครับจะลองชิมสักแก้วไหมพี่ชัย อืม

คู่ที่สองว่ากันว่าเป็นศึกล้างตานะครับ
มุมแดงเคยพลิกชนะมาแบบเจ็บแสบสามสิบช่วงตัว
วันนี้จะเป็นหนังม้วนเดินออกมาฉายใหม่หรือเปล่า
ต้องติดตามก่อนอื่นชมวิทยา ฝ่ายแดงจอมโหดหมัดเหล็กใน ทิ่มทะลวงพุ่งหมัดปลิดชีพ เขา
คือผึ้งหลวงเพชรสี่หมื่น พร้อมอัดกับจอมโหดฝ่ายน้ำเงิน
ศอกพลังช้าง เข่ารุนแรง แทงจุดตาย
พิชิตชัย ปอประถม

ฝ่ายแดงพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่น
ชื่อธีรศักดิ์ทาหลางอายุสิบหกปี

ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบแปด แพ้ สิบเจ็ด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนพิชิตชัยปปฐม

ชกมาแล้ว หกสิบหก ครั้ง ชนะ สี่สิบ

ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่น

ซ้อมอยู่กับพี่ด้วงศักดิ์ชัยโชธนะครับที่ร่มเก้าซอยสิบเก้าทับสองครับ

นครราชศรีมาเขตเจ็ดนะครับ
ถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ด้วยตัวเองเลยนะครับ

กรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ
ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ

ไฟล์แล้วนี่เป็นรองหลายหนึ่งแล้ว

พลิกเอาชนะแบบไม่เอกฉันครับ
น้ำเงินนี่เป็นมวยจังหวะเตะต่อยศอกรุนแรงครับหลักเหลี่ยมดีครับ
อะวันนี้พกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเดี๋ยวดูว่าน้ำเงินจะล้างตาได้หรือเปล่า

เฟเธอร์เวทเต็มๆครับกางเกงสีแดงพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นคนละ
กับสอสิงห์อยู่นะเดี๋ยวบางคนบอกเอ๊ะถอดรองเท้ามาชกมวยไทยหรือเปล่า
นี่คนละคนนะครับกางเกงสีน้ำเงินพิชิตชัยปปฐมแพ้พลิกล็อกมาแล้ว

วันนี้ผมเกียนเลยนะครับลูกศิษย์ของหมอด้วง
คนนี้ทำมวยมีคุณภาพมากนะคือออกมานี่เขารู้ว่ามวยหมอด้วงนี่
แฟนมวยยอมรับเชื่อถือ ห้ายก เลย คุณภาพกี่ยกห้ายกเปล่า ห้ายกเลย นะต้องไม่หมดนะ
เขามียอดมวยอย่างซุปเปอร์แบงค์เนี่ยต่อยกับศึกวันทรงชัย
เขามีเจ้าลำมูลเล็กเนี่ยตอนนี้กำลังจะขึ้นมาอีกคนนึง
เนี่ยมวยเอกเขาเยอะเลยค่าตัวแต่ละคนนี่
คราวที่แล้วแม่ว่ากินนิ่มๆไปแล้วนะ คุณอนุมัติ
พูดกันแล้วเนี่ยพูดถึงชื่อเสียงการผ่านมวยในฝ่ายน้ำเงินเนี่ยได้เปรียบ

แต่ว่าการฟิตซ้อมความเป็นอยู่ตรงนี้นะของหมอด้วงเนี่ยดูว่าจะเหนือกว่า
แต่วันนี้ใช้เพชรสี่หมื่นนะวิทยา

หมอด้วงดูแลอยู่และเป็นมวยซ้ายด้วยนะช่วงได้ด้วย

น้ำเงินเคยแพ้พลิกล็อกมานะครับหลายช่วงตัวเลยวันนั้น
ช่วงวันนั้นนี่นะท่านต่อหรือพวกเก็บของตายนี่ต่างไล่ต่อไล่จิ้ม

เดี๋ยวดูครับยุบไม่ยุบครับฝ่ายน้ำเงินอยู่ตรงนั้นแหละครับ
น้ำเงินตัวเล็กกว่าแต่ได้ลูกหนักนะชั่วโมงบินดีกว่า
เกงสีแดงนี่ใหญ่เลยใหญ่กว่าไฟล์ที่แล้วอีกนะดูดิ
ไม่แน่ใหญ่มันอาจจะใหญ่ฟักใหญ่แฟงก็ได้
ต้องดูว่ามันใหญ่แบบไหนหักล้มไหมไม่ล้มโหนยังยกแรกอยู่ครับ
ต้องชนแล้วกางเกงสีน้ำเงินอยู่อยู่นอกไม่สวย

ชกแต่ละทีแต่ละทีมันดีขึ้นตลอด ใช่แล้วมันต้องออมแรงไว้ถึงยกห้าด้วยนะ

โอ้โหล็อกใน แล้วปั้มตีเลยนะสู้ในเลยนะเจ้าพิชิตชัย นี่ไง
เนี่ยเป็นลูกเป็นลูกที่แบบลูกถนัดเลย

พีเคแสนชัยมวยไทย ทรงเหมือนกัน

หันข้างหันหลังก็ไม่รู้ตัวเดียวกันเปล่า

อย่าลืมนะครับกับรายการนัดใหญ่ของยี่ห้อวันทรงชัยวันที่สามสิบเอ็ดนะ

ฝ่ายแดงพึ่งหลวงฝ่ายน้ำเงินพิชิตชัยครับ
ครับพิชิตชัยนี่ขยับเข้าหาโดนผึ้งหลวงดักเตะซ้ายเข้า
สกัด ต่อยหมัดซ้ายเข้าปลายคางเลยแต่ไม่หนักเท่าไหร่
พิชิตชัยนี่เสียเปรียบรูปร่างช่วงชก หน่อยครับ แต่ก็เดินแลกครับ ที่เรียนก่อน
เอาละครับช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

เพชรสี่หมื่นแดงครับพิชิตชัยปปฐมพิชิตชัยนั้น

ไฟล์ที่แล้วแพ้พลิกล็อกไปครับวันนี้มา
ดูมีความตั้งอกตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะครับ

กางเกงสีแดงนี่ยิ่งชกยิ่งใหญ่นะ

มวยค่ายเนี่ยนะมาตรฐานน่ะ

คุมมาแล้วก็มาทำเอาหน้าตาชั่งเลยนะ
ทางด้านฝ่ายแดงอยู่โรงเรียนหลวง
น้ำเงินอาจจะอยู่โรงเรียนตามภูทรนี่

นี่หมัดซ้ายมีโยกมีหลอกมียึก
คอยเจาะไปเลยครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายของทางด้านพึ่งหลวง
พึ่งหลวงมีเตะซ้ายต่อยซ้ายเข้ามาช่วยเลยนะครับ
เนี่ยดักพอเดินเข้ามานี่มวยมันย่ามใจเคยชนะมา
แต่ถ้าโดนน้ำเงินหนักเข้าไปพึ่งหลวงหยุดนี่โดนน็อกเลยนะ
คู่นี้ลักษณะนี่เกมเปิดแล้วจับใน

ยังอีกยาวยังอีกไกลนะครับหนทางเข้าสู่เส้นชัยแข้งขวา

โอ้ยฟันศอกซ้ายลูกนี้อันตรายเลยนะครับ นับน็อก
แต่เกิดขึ้นได้นะครับศึกยอดมวยไทยรัฐนี่เฮี้ยนแทบทุกสัปดาห์เลย
นี้เขาเรียกว่าลูกทำลายเวลา

และมีซ้ายเสริมตลอดนะครับ

ยึกยักยึกยักนะครับพึ่งหลวงทำลายจังหวะ
มีเตะซ้ายต่อยซ้ายก่อนเลยเนี่ยพึ่งหลวงจับใน
ล็อกอยู่หรือเปล่าครับพิชิตชัยล็อกสวยนะจับแล้ว เน้นในแล้วตอนนี้พิชิตชัย ตีไม่ได้จับได้ดีแต่ยังตีไม่ได้ ไล่แขนสู้ด้วยพึ่งหลวง จับ
ไปแล้ว ขยับ แข้งซ้ายเป็นหลักครับพึ่งหลวง ออกง่ายๆเลยนะตีนซ้ายนะขยับขยับเพี้ยขยับขยับเพี้ยนี่ลักต่อยซ้ายเข้าไปอีก

ไม่ใช่มีแข้งซ้ายอย่างเดียวเจอเข่าซ้ายบ้าง

พึ่งหลวงโอ้ยขวาขึ้นก้านคอตัวเล็กเตะตัวใหญ่
อ่ามีมีสลับเตะด้วยนะ
คู่นี้ลักษณะนี่ยาวสนุกแล้ว
ถ้าชกแบบนี้ขยันออกอาวุธแบบนี้ยาว

ศึกยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์นะครับบ่ายสองโมง
ในทีมงานของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
เกี่ยวล่างขยับ

ยอดมวยเงินแสนว่างั้นเถอะยอดวิทยาเพชรสี่หมื่นครับหยกวิทยานะครับ

วางแข้งซ้ายสวยเลยนะครับ

พึ่งหลวงวันนี้ เตรียม ตัว กันมาดี กัน ซ้ายไม่ ได้นี่
เรียบร้อยเลยนะครับวันนี้มาเน้นที่แข้งซ้ายเลยนะ

ซ้ายยาวไหม ก็ ซ้ายแลกขวานี่ไงก็ซ้ายแลกขวาจับล็อก พยายาม
มีเหน็บจะลงล่างนะ
พิชิชัยนี่จะลงล่างลงยังไม่ได้

สองยกที่สองที่ผ่านมาครับ ครับฝ่ายแดงนะครับ
โอ้โหนี่สับสอกเข้าไปเฉียวเลยเฉียวใบหูเลย

เนี่ยจังหวะนี้หักล้มลงไปนะครับแหมเตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่หลักฐานมั่นคงนะครับพิชิตชัย
เล่เหลี่ยมดีกว่านะ แต่ลูกรูปร่างช่วงชกก็เป็นรองครับ อ่า อ่

เอาละครับมีดีคนละอย่างมวยคู่นี้ตามต่อยกสามครับ
ลูกหนักพิชิตชัยน้ำเงิน
ยาวเลยนี่กางเกงสีแดงครับดูแล้วมีอนาคตเลยตัวใหญ่
แต่หมัดมวยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
เกงสีแดงครับตัวใหญ่กว่าเคยชนะพลิกล็อกมาแล้วพึ่งหลวง

เกมยังถือว่ายังเบียดกันอยู่นะแข้งขวา ซ้ายคอยโต้ตลอดนะครับ

ถ้าจะจับต้องจับแบบนี้นะพิชิตชัย

ถ้าไม่ดิ้นลำบากเลยนะถ้าไม่ดิ้นโดนหักล้มอย่างเดียวเลย

จะวางแข้งซ้ายนะครับพึ่งหลวง

ดักคอยเสียบ ได้ช่วงก็แบบนี้แหละครับ ได้ช่วง ซ้ายขยับยึกยักยึกยักมีหมัดซ้ายมาเสริมและมีศอกซ้ายสลับด้วยนะครับ
จะขึ้นก้านคออีกแล้วตัวเล็ก
เก๋าเกมนะครับ พิชิตชัยเก๋ากว่าได้ลูกหนักเนี่ย
ยังชาอยู่นี่ครับซ้ายเจอขวา
ซ้ายออกช้าไปนิดนึงเจอแข้งขวาพิชิตชัยเข้าไปเจอลูกหนัก
เล่าแล้วตอนนี้เอาละเป็นเรื่องแล้ว

เน้นใน เด้งตี จับ
ยุบไหมพึ่งหลวงยุบไหม

ซุกคอแม่ซุกเหมือนไก่เลยเด้งตีโชว์ด้วย พิชิตชัย ลูกแข็งแรงมาแล้ว เด้ง เด้งได้สวย นี่นะครับบอกว่ารุ่นพี่นี่ทำมาดีไม่

ใจกับมวยรุ่นน้องนะ น้ำเงินนี่รุ่นพี่นะ ฝ่ายแดงนี่ ถึงแพ้ได้ อืม

ไปล้อเล่นไป กันแข้งขวาไม่ได้แล้วเป็น
เริ่มที่จะติดในเริ่มจังหวะของตัวเองได้บ้างแล้วพี่ชิดชัยปอบอดภง

พิชิตชัยวันนี้ตั้งใจเป็นพิเศษด้วยนะครับ

ตีตีทุกท่าเลยนะครับ
พอติดในน้ำพึ่งหลวงดูอ้อนแอ้นไปหน่อย

ถ้ากำลังเท่ากันเป็นเรื่องทันทีนะครับ
แม่ถ้าตัดหัวมาตัวเท่าที่พิชิตชัย
น่าจะชกสบายกว่านี้เยอะจับล่างแล้วเรียบร้อยเลยแบบนี้
แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ไม่ดิ้น

เขาเรียกว่าล็อกข้องคอย
ไม่ดิ้นไม่ได้นะครับมวยหลังยาวก็แบบนี้

ของอีสานนะ เจอเข้าไป ของอีสาน
พึ่งหลวง ขยับ แม่ไปรับตีนขวาเยอะนะช่วงกลางยก ผิดจังหวะ
เจอขวาหมดยกหมดยก รับไปมากพอสมควร หมดยก
ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่านมา

ครับทางพึ่งหลวงพยายามจะเข้าวงในปั้มเข่าใน
นี่โดนแข้งขวาเข้าไปครับ
มีถีบนำเข้าไปโอ้โหถึงกระเด็นกระดอนไม่มีเชือกนี่ตกเวทีไปแล้ว

เครื่องยังร้อนไม่เต็มที่เอาตามต่อยกสี่
มุมแดงพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นมวยจาก
ระนองปักใต้น้ำเงินพิชิตชัยโคราชนะครับ

คู่นี้ชกกันมาเป็นไฟล์ที่สองเนี่ยครับ

ไปยืนรับแข้งขวาของพี่ชิดชัยซะเยอะในยกที่สาม
มามาดูเกมในยกสามนี่รับไปมากนะเนี่ยครับ
ขยับมาวางแข้งซ้ายนี่โอกาสเห็นเลยนะครับ
พิชิตชัยนี่โต้ยาก ต้องต้องกัน

แม่แดงนี่พึ่งหลวงเนี่ยดันระหว่างซ้ายดันระหว่างซ้ายแบบนี้แหละครับ
พิชิตชัยแลกกับแข้งขวาพิชิตชัย
ซ้ายกับขวาใครจะออกก่อนใครจะออกได้ดี

ซ้ายอย่างเดียวเลยวันนี้ครับซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่า
ลงเอวแล้วนี่ทำไม่ได้เหมือนกันนะ

พอลงเอวได้นี่เหมือนเอามาพึกกินเลย
พึ่งหลวงแก้ไม่เป็นครับแก้ไม่หลุดไม่ดิ้นด้วย
เน้นที่แข้งซ้ายอย่างเดียวตอนนี้ซ้ายหลุดเจอขวาสวน
มีศอกมาสลับลงเอวพลิกเหลี่ยมหัก
ตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้เข้าขวาตี
ต้องขืนไว้ด้วยนะครับแดงพึ่งหลวง

แข้งเต็มเต็มเจอขวาสวนคื

ชายโครงสลับซี่เลยแข้งขวา เจอซ้ายโต้คืน
เตะแล้วคาไว้อีกขวาอีกแล้ว
วันนี้มาดีเหลือเกินนะทำการบ้านมาดีนะ
แล้วมาเตะแล้วคาไว้อีกต่างหากแก้ไม่ได้อีกยุ่งเลย
เหมือนลิงแก้แหหรือเปล่า

ดันแล้วซ้ายยาวดันแล้วซ้ายยาวอย่างเดียวเลย

โดนล็อกเข้าไปแล้วไปไม่เป็นเลย
สั่งเดินอย่างเดียวแล้วตอนนี้พึ่งหลวง
ซ้ายซ้ายต้องไม่หลุดด้วยนะครับ
ต้องการระยะให้ดีโดนศอกคืนมา

นี่เป็นไม้ตายพิชิตชัยเลยพี่ปะ ไม้ตาย
เลยลูกรัดเอวเนี่ย หนึ่งนาทีนะครับ
เจอขวาเจอหมัด

มาเอาหักพลิก เสียหลัก เอาแล้ว เอาแล้ว

เพื่อความสนุกแหวจิ้มลำตัว
ถานการณ์ตอนนี้พลิกไปพลิกมาสนุกเลยพี่ป่า
วุ่นวุ่นไปวุ่น มาแล้วครับ วุ่นวายแล้วดิ

ซ้ายตรงเกือบกงเต็กแล้วนะสองหมัดติดแล้วนะ

ยังต้องลุ้นกันต่อยังต้องลุ้นกันต่อ
หมดไหมหมดไหมใครหมด
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
แม่มันยังแทงไปเรื่อยนะครับอ้าว

โอ้โห ได้สามสี่ดอกนี้

แม่น้ำเงินมาได้ช่วงประมาณสิบห้าวินาทีสุดท้าย

ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สี่ที่ผ่านมา
ฝ่ายแดงพึ่งหลวงนี่เดินเข้าหาเตะขวาหลุด
โดนทางด้านพิชิตชัยนี่หวดแข้งขวาเข้าลำตัวเต็มๆเลยครับ

ออกมานี่ทางพิชิตชัยนี่แทงเข่าเข้าลำตัว
ต้นกับปลาย ต้นกับปลายเลย

เออ เอา

แต่สุดท้ายทำแล้วมันเป็นผลนะสิมุมแดงอะ

เดี๋ยวดูยกสุดท้ายครับจะเกิดอะไรขึ้น
กับมวยคู่นี้อย่าลืมนะครับอย่างที่เรียนไป
มุมแดงเคยพลิกชนะมาสามสิบช่วงตัวครับ
วันนี้แพ้ชนะมากินกันยกสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม
กับมวยคู่ที่สองวันนี้ขับเคี่ยวกันมา
เป็นสามนาทีทองของการหาผู้ชนะด้วยพี่ปะ

ลากออกมาแทง พยายาม

โอ้ต่างคนต่างเหวี่ยงเอาแล้ว
ฝ่ายแดง ผึ้ง หลวง มา มันต้องลุ้นกันนะ แต่ ถ้าวันนี้แดงชนะอีกน้ำเงินนี่ช้ำใจเลย นะสองไฟติดนะ

เอาไม่เดินอีกแล้วกรรมการต้องสับชกแล้วแบบนี้
ไม่ได้ครับมีเวลาอีกสองนาทีครึ่งขยับขยับ
โอ้โหเจอขวาเจอขวา
ผิดจังหวะไม่ได้เลยนะครับทั้งคู่

เขามีนะ เขามีอยู่สามคนไม่เชื่อไม่เชื่อคนสามคนไปเชื่อได้ยังไง เอาแล้ว กรรมการเขามี
ต้องดูเกมต้องดูเกมนะครับ
อยู่ที่กรรมการจะออกใคร

ต้นยกนี่เตะได้จะเลยนะครับ
มันจะมีผลไปถึงปลายยกสุดท้ายเลยหรือเปล่า

แม่โดนหลอกเตะไปเฉยเลย

เฮฮาเฮฮาบรรดาพี่น้องแฟนมวยบนล็อกนี่เฮฮากันเลยนะครับ
ต้นยกสี่ท่านผู้ชมย้อนกลับไปนะครับ

เดินออกมาวางแข้งซ้ายกระตุกตีทำได้ดี
ไม่ทราบ ปลายยกน้ำเงินนี่ฮึดขึ้นมา

ขยับขยับจังหวะชิงออกแข้ง

ขวามาขวาซ้ายคืนมา
ขวา โต้ตลอด อ้าวล็อก พลิกเหลี่ยม
ลูกนี้นะครับ จะเป็นไม้ตายหรือเปล่า นี่ไง

ความวุ่นวายเกิดขึ้นในคู่ที่สองนี่นะครับ
เหลืออีกห้าสิบวินาที
ลุ้นกันเหงื่อตกกีบเลยท่านผู้ชมกินกันยากแล้ว
ใกล้หมดยกมั่นใจทั้งคู่แต่อยู่ที่กรรมการ
ได้ท่านผู้ชมครับวันพฤหัสสิบเจ็ดมีนาคมสองพัน
สิบเก้า ครับศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลก
เวทีมวยชั่วคราววัดหลังคาขาว
บริเวณวัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ไทยรัฐทีวีทำการถ่ายทอดสดนะครับ
โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ปีเร่งมวยนั้นหลากหลายเลยนะครับ
กองรัวช่วงสุดท้ายเหลือยี่สิบวินาที

อยู่ที่กรรมการนะครับ
แต่ดูแล้วนี่ลักษณะของฝ่ายแดง

แต่ไม่แน่นะยังอยู่ที่กรรมการสามคนด้วย

อย่างเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้คะแนนสามคนนะครับ อ่า
นารินทองฮีรันนำหน้าสายฉลาด

จันทร์เนี่ยต่างคนต่างมั่นใจดู

มอ ดูกรรมการนะเป็นกรรมการ
ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับ นี่ดูความ ครับ

น้ำเงินครับน้ำเงินครับน้ำเงิน
พิชิตชัยปปฐมครับก็ล้างมือ
อายได้สำเร็จด้วยการชนะคะแนน
พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นไปน่าเสียดายพึ่งหลวงนะครับ
ในยกที่ห้าแม่ไปยืนสวนสนาม

ไม่โต้ด้วยเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ มวยมันเอา